จะพาไปดูเรื่องของควายไทยหน่อย
คือปัจจุบันนี้ควายไทยถ้าพันธุ์ดีนะลักษณะดี
ตัวนึงเนี่ยหลายแสนหลายล้าน

แต่มันต้องมีเหตุผลสาเหตุว่าทำไมถึงแพงขนาดนี้
ติดตามจากคุณคิงพีรวัตรนะครับ เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการ

เพลงรำวง โอ้ สิบล้านเลยเหรอพี่ เอาดีๆพี่ ไม่ถึงหรอ เราชาวนาอยู่กับควายพอ หมดงาน ไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบ น้ำควายสำราญเอ อ โอ้ โอ้ คุณผู้ชมสวัสดีครับ
วันนี้มาพร้อมกับความพิเศษครับ
แต่งตัวแบบนี้อยู่ท่ามกลางทุ่งนาแบบนี้
ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศของท้องทุ่งท้องนาครับ

ทุ่งนาแดนนี้เดี๋ยวมีความหมาย

จะมีควายมาอยู่เป็นเพื่อนผมด้วย
เพราะวันนี้จะพาไปเจาะลึกว่าทำไมควายไทย

เรียกไอ้เรียกอีอาจจะต้องระวังนะครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยควายเขามีราคาแพงมาก
บางตัวเนี่ยหลักล้านบางตัวทะลุไปนู่นเลยครับ
เป็นสิบสิบล้านก็มีนะครับเอ๊ะทำไมควายไทยถึงได้แพงขนาดนี้บางคนมีคำ
แห่งหนึ่งในพื้นที่ปราจีนบุรี หกสิบ ล้านนะครับ
ฟังไม่ผิดครับคุณผู้ชม ควายเผือกแก้วฟ้าตัวนี้ราคาค่าตัวของเขาเนี่ย
หกสิบ ล้าน ทำไมแพงได้ขนาดนั้น
เอาอย่างนี้แล้วกันครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางไปหาคำตอบ
ตัวผมเองเนี่ยอยู่ที่ท้องนาแห่งนี้แล้ว
ดังนั้นส่งไม้ต่อให้กับรุ่นพี่ผมแล้วกันครับ
พี่ติจะพาไปคลุกวงในหาคำตอบว่าทำไมควายเผือกตัวนี้ถึงแพงเหลือเกิน

วันนี้ผมก็มาอยู่กันที่สอนสิริฟาร์มควายไทยในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
วันนี้ผมก็มาตามหาพญาควายเผือกมีมูลค่าสูงถึงหกสิบกว่าล้านบาทนะครับ
วันนี้เรามาตามหาพญาควายเผือกตัวนี้กันทำไม
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับผม
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมาขอความรู้หน่อยเกี่ยวกับ
เอ่อแก้วฟ้า แก้วฟ้า

แล้วทำไมราคามันถึงสูงถึงหลักสิบล้านร้อยล้านเลยครับพี่?
ครับจริงๆแก้วแก้วฟ้าเนี่ยเป็นควายเผือก
พันธุ์สายพันธุ์ไทยทั่วไปบ้านเรานี่แหละ ครับ
แต่ว่าในการปรับปรุงพัฒนามา

ก็เลยได้เป็นเจ้าแก้วฟ้าออกมา
ก็ความแพงของของพันธุกรรมตรงนี้
ก็เกิดจากการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์
ลักษณะเด่นๆที่มันอยู่ส่วนไหน
อะไรที่มันมันดูให้เขาแบบว่าเป็นแบบควายที่ นอกจาก ดี เอ็น เอ

ในบรรดาของพ่อควายทั้งหมดในในประเทศไทยนี้นะฮะ
ยังไม่มีตัวไหนที่สูงเท่ากับแก้วฟ้านะ
แก้วฟ้าสูงตอนนี้อันดับถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร

ความยาว สอง เมตรกับ ยี่สิบเก้า เซน
น้ำหนักตอนนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย โล
ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดก็คือ

เป็นลักษณะที่ มีเอกลักษณ์ประจำตัวของเขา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

ที่เราจะอยู่ให้ควายอยู่ร่วมกับ คนไทย
ให้แบบยั่งยืนนานตลอดไป
สิ่งที่จะเลี้ยงควายให้มีคุณภาพต่อไป

ต้องรู้ว่าเขากินอะไรชอบอะไร
แล้วก็เขาอยู่เป็นอยู่อย่างไร
ทีนี้เราก็ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงตัวนี้
ผมเริ่มเลี้ยงควายเมื่อปี สองพัน
แก้วฟ้านี่เราซื้อมา เดือนมีนาคม สองพัน
ตอบได้ไหมราคาเท่าไหร่ที่ตอนแรกที่เริ่มซื้อมา
เริ่มซื้อมาวันนั้นเนี่ยเจ็ดแสนห้าหมื่น
แก้วฟ้าเขาจ่ายลูกออกมาได้ ได้สวยได้งามได้หล่อ
แล้วก็ได้มูลค่าที่สูง
มูลค่าของลูกควายลูกแก้วฟ้าในท้องตลาดตอนนี้
น่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านบาท
อย่างแก้วฟ้าเนี่ย นอกจากมันมีมูลค่าสูงแล้ว

ต่อยอดก็ตอนนี้ผลิตน้ำเชื้อนะครับ
น้ำเชื้อที่เราผลิตได้ ต่อหนึ่งเดือนเนี่ย

ยังมีอย่างอื่นอีกไหมพี่ที่มาต่อยอดธุรกิจ
ต่อยอดธุรกิจตอนนี้ก็มีอย่างแม่พันธุ์ของ
ของที่ฟาร์มเรามีแม่พันธุ์ถึงสองร้อยตัว
ก็เช้ามาเราก็จะขอแบ่งนมจากจากแม่ควายของเรา
เอาไปแปรรูปเป็นนมสดพัชเจอไรซ์
นมควายสดพาสเจอร์ไรซ์เป็นโยเกิร์ตนะฮะ
เป็นสบู่เป็นโรชั่นเป็นแฮนด์ครีม
เป็น ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เวชสำอาง
แล้วก็เราเปิดเป็นคาเฟ่ด้วย
ก็คาเฟ่ กาแฟนมควาย
หรือผลิตภัณฑ์ของเครื่องดื่มนมควายต่างๆ เครื่องดื่มที่ผสมนมควายเข้าไป ตอนเนี้ยมีใครมาแบบ
ติดต่อขอซื้อแก้วฟ้าไหมแล้วถ้ามีติดต่อเรา จะขายไหม
จริงแล้วผมไม่อยากให้กับแก้วฟ้าไปอยู่ที่ไหน
เราก็กลัวว่าเขาจะเลี้ยงดีอย่างเราไหม

คือมันเป็นมูลค่าทางใจไปด้วย

ว่าทำไมแก้วฟ้าพญาควายเผือก
ควายไทยตัวนี้ถึงมีมูลค่าหลายสิบล้านบาท
เพราะต้องดูแลเอาใจใส่ในทุกรายละเอียดเหมือนเลี้ยงลูกคนหนึ่ง
แล้วฟาร์มแห่งนี้นอกจากจะอนุรักษ์ควายไทยแล้วอะ
ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากควายไทยครับ
อย่างเช่นนมสดแก้วนี้ครับผม

นั่นคือแก้วฟ้าครับแก้วฟ้านี่เป็นควายเผือกนะครับ
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้าไม่ใช่ควายเผือกจะมีราคาแพงหลักล้านได้ไหม
คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าได้นะครับแต่ว่าควายตัวนั้นจะต้องเป็นควายที่มีลักษณะดี
แล้วก็ความยาวตั้งแต่ปลายจมูกของเขานู่นฮะไปถึงบริเวณปลายขนหางเนี่ย
ประมาณสักสามเมตรเศษๆแล้วน้ำหนักของเขาเนี่ยประมาณตันกว่าครับคุณผู้ชม
ผมตั้งราคาขายเลยละกัน สมมุติตัวเลขราคาที่ สามสิบสอง ล้านบาท ถ้าหากว่ารูปร่างแบบนี้เห็นแบบนี้แล้ว
บางคนบอกเออสวยจริงมันดูดีจังเลยอยากจะซื้ออดใจไว้ก่อนครับผมจะพามาเจาะลึกว่ามันดียังไง
ลักษณะพิเศษของควายแบบนี้จะต้องเข้าตามตำราอุดมทัศนีควายไทยคุณผู้ชมครับ
ลักษณะของเขาว่าไว้แบบนี้ครับเริ่มดูจากจุดแรกก่อนเลยข้อสังเกตคือบริเวณส่วนใบหน้าของเขา
ส่วนใบหน้าเนี่ยจะต้องมีคือบริเวณที่เรียกว่าตาแต้มแก้มจ้ำครับคุณผู้ชม
ตาแต้มแก้มจ้ำหมายถึงว่าจะต้องมีจุดขาวเป็นขนเนี่ยทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันบนหน้าของเขา
เริ่มจากบริเวณเหนือหัวตาซ้ายและขวา สอง จุด แก้มซ้ายแก้มขวาอีก สอง จุดเป็น สี่ แล้วนะครับ
บวกกับกรามซ้ายและกรามขวาอีกสองจุดเป็นหกและอีกหนึ่งจุดสุดท้ายก็คือบริเวณปลายคางครับ
นี่ฮะนี่คือตาแต้มแก้มจ้ำ จุดแรกที่ต้องดู
จุดต่อไปครับก็คือบริเวณบั้งคอขาว
จะต้องมีบางขอเนี่ยนะฮะที่ที่วงกลมสีแดง ตรงจุดนั้นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะตรงจุดนี้นะครับ
ตรงจุดนี้ก็คือว่าบริเวณช่วงคอเขาเนี่ยจะต้องมีขนคอลักษณะเหมือนเป็นรูปตัว วี
สองบั้งก็ได้ถ้ามีสามบั้งนี่คือยิ่งพิเศษเข้าไปใหญ่
นี่เรียกว่าบั้งคอขาว ลักษณะพิเศษของเขา
ต่อไปคุณผู้ชมตามผมมาตามผมมานี่คุณผู้ชมครับ
ย่อลงมาดูตรงนี้ บริเวณจุดที่เรียกว่าเป็นข้อเท้าขาวฮะ
เหมือนกับว่าเขาใส่ถุงเท้าสีขาวสี่ข้างเลยเห็นไหมครับ
ตรงจุดนี้นี่นะฮะนี่คือลักษณะพิเศษ
แล้วคุณผู้ชมตามผมมาต่ออีก

จุดนั้นคือบริเวณที่เรียกว่าเป็นอันทะ
เป็นอวัยวะเพศของควายครับ
มันจะต้องได้สัดส่วนมันจะต้องมีความงามสมส่วนตรงจุดนั้น
เหล่านี้ครับเป็นลักษณะที่ดีของควายลักษณะพิเศษ
แล้วทั้งหมดเหล่านี้โครงสร้างเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย
มันจะต้องงามต้องสง่าไม่ว่าจะเป็นยืนเดินใบหน้าอารมณ์นิสัยรวมถึงขน
ถ้าหากว่าเข้าข่ายพิเศษแบบนี้ตามตำรา
ก็ตั้งราคาขายได้ในราคาพิเศษได้เลยครับ
สบายใจ สามสิบสอง ล้านบาทสนใจไหมครับ

ทำไมควายแบบนี้มันถึงมีรูปร่างใหญ่โตเหลือเกิน
มันต่างจากควายตามท้องทุ่งท้องนาที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ
เพราะอะไรผมมีคำตอบมาให้
เราได้ไปคุยกันครับกับทางด้านของนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยท่านนี้นะครับ
ท่านนายกสมาคมเนี่ยนะครับบอกว่า
ควายไทยรุ่นลูกหลานที่เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์มากว่า สิบห้า ปีครับ
โดยนักพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยได้มีการคัดเลือกพ่อแม่ควายไทยพันธุ์แท้มาผสม
ตอนนั้นเขาต้องการเพิ่มน้ำหนักควาย
จากตัวละห้าร้อยกิโลกรัมเป็นตัวละพันกิโลกรัม
เพราะถ้ามีเนื้อมากก็ขายได้ดี

ส่งประกวดดีกว่าจะได้มีรางวัลการันตี
ต่อยอดไปที่ธุรกิจรีดน้ำเชื้อ
และสามารถพัฒนาพันธุกรรมต่อไปได้
ถ้าหากว่าดีแบบนี้จะขายเท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อคนขายครับ
จะว่าเป็นขาขึ้นน่าจะเป็นช่วงตั้งแต่โควิดเริ่มต้น

เป็นอาชีพที่ อาชีพที่ดูว่ามั่นคง กับไม่มั่นคง
แต่คนเลี้ยงควายเป็นอาชีพดั้งเดิม

เกษตรกรคนส่วนใหญ่ กลับสวนทางขึ้นมา
เพราะว่าการเห็นคุณค่าการ การเห็นว่า เมืองไทยมีอะไรที่ ที่โดดเด่น
และดีและเป็นเป็นเอกลักษณ์
เป็นสิ่งที่ อยู่กับผืนดินไทยมาตั้งแต่แรก และ
ได้ได้รับการ ปรับปรุงขึ้นมา
ปัจจุบันนี้ไทยมีควายไทยอยู่เท่าไหร่

ก็รวมถึงควายเผือกควายแคระด้วย
ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้ตรงตามที่ตลาดต้องการ
คำถามต่อไปว่าเลี้ยงควายที่ไหนมากที่สุด

สุรินทร์บุรีรำอุบลราชธานีเป็นต้น
ก็มีคำถามอีกว่าแล้วทำไมช่วงหนึ่งควายไทยมันถึงลดลง
ก็เพราะว่าหลายคนหันไปใช้ควายเหล็กครับ
เทคโนโลยีในช่วงหนึ่งที่พัฒนามาเร็ว
บวกกับว่าบางคนเนี่ยเกิดอคติกับคำว่าควาย

คือมองว่ามันต้อยต่ำมันเชยมันล้าสมัย
แต่เชื่อไหมครับว่าในวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยบางคนตกงานไม่มีงานทำกลับบ้านนอก กลับไปทำการเกษตร
ควายก็เลยกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้พูดได้เลยครับว่าค่าตัวควายเนี่ยแพงกว่ารถหรูบางคัน
หรือบางทีนะฮะจ่ายเงินซื้อควายบางตัวเนี่ยซื้อบ้านเดี่ยวได้หลังสองหลังเลยครับคุณผู้ชม
คำถามต่อไปคือว่าแล้วมันจะยังเป็นความต้องการแบบนี้อีกนานแค่ไหน
บอกเลยครับจากกรมประสุทธิ์บอกว่าจีนเวียดนามเขายังต้องการควายไทยนะครับ
ต้องการน้ำเชื้อที่ดีจากควายของไทยครับ
ดังนั้นถ้าหากว่าคนเลี้ยงควายนักพัฒนาสายพันธุ์ของควายไทยเนี่ยยังไม่หยุดนิ่ง
รับรองว่าควายไทยยังสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพได้อีกงดงามแน่นอน